เอาละครับยังมีคนดีอีกคนหนึ่ง

เอาไปคืนจนเจอเจ้าของนะครับ
เอาไปประกาศตามหาจนเจอเจ้าของ
ท้ายที่สุดทั้งผู้ที่เก็บได้

คือนายเจรบุตรศิลป์อาชีพขับขี่รถจักรยานยนต์

วินวัดพระคณีนาฏวรวิหารเชิงสะพานสังฮี

แล้วก็ยังมีเอกสารสำคัญต่างในกระเป๋านะครับ
ให้กับเจ้าของตัวจริงคือนางสาววิลัยลักษณ์เกาะกลาง
พนักงานฝ่ายจัดซื้อโรงแรมทัพทิมทองเพลินจิต
โดยมีนางสาวจิตผ่องใสศรีวังพล
ผู้จัดการสถานีวิทยุพิทักษ์สันติราช

ขณะขับขี่รถจักรยานยนต์บนถนนพระราม๑

เห็นกับตาเลยลนลงมาจากรถจักรยานยนต์

พยายามจะเรียก พยายามจะเรียกกระเป๋าหล่นกระเป๋า หล่น เมื่อวานนี้

ก็ขับต่อไปทีนี้ตัวเองก็เลย
ต้องย้อนกลับมาเก็บกระเป๋าสตางค์นั้น
เปิดดูเปิดไปเปิดมาคือกลับไปเปิดที่บ้าน

แต่ว่าตอนเปิดดูกับลูกสองคนนะครับ
แล้วก็พบว่ามีเงินในกระเป๋า ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย
แล้วก็เจอภาพของเด็กชายคนหนึ่ง

น่าจะเตรียมเงินไปจ่ายค่าเทอมหรือเปล่า

ดังนั้นก็เลยคิดเหลือเกินว่า
ขนาดเราตอนหาเงินเพื่อส่งค่าเทอมให้ลูก
ยังหนักหนาสาหัสเหมือนกัน

ถ้าเจ้าของเงินทำเงินหายไปแล้วต้องไปจ่ายค่าเทอมจริงเนี่ย
คงทุกข์ใจแน่ใจเขาใจเรา

เขาก็ติดต่อหานางสาวิไลลักษณ์
เพื่อที่จะคืนเงินให้กับเจ้าของตัวจริง
เสร็จแล้วเจอกันนะฮะก็เจ้าของเงินตัวจริงก็
มอบเงินให้กับพี่วินใจหล่อคนนี้ สามพัน บาท
เพื่อเป็นการตอบแทนแต่สิ่งที่ตอบแทนก็คือ
ก็คือเรื่องของใจ นะฮะ เรื่องของใจนะครับ ใช่ ค่ะ
แล้ว ก็ ทางพนักงานโรงแรมเขาก็รวบรวมนะ ก็ ดีใจไป
โรงแรมทัพทิมทรเพลินจิตได้รวบรวมเงินซื้อของขวัญมาให้ด้วยนะฮะ
คนดีในสังคมยังมีอีกเยอะ ใช่ ครับ อืมนะครับคนดีต้องได้รับสิ่งตอบแทนนะคะโดย เฉพาะเรื่องของน้ำใจนะคะ
ชื่นชมนะฮะชื่นชมจริงนะครับคนดีที่ทำแบบนี้นะฮะ